นี้มาดูอีกคลิปนึงอันนี้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลด้วย
เป็นคลิปที่มีหญิงสาวคนหนึ่งฉุนเฉียวเลย
โอ้โหด่าพนักงานเสียงดังมากห้างโลตัสเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเหตุผลก็คือเธอไม่พอใจ
ที่รอปภไม่อนุญาตให้สุนัขของเธอเข้าไปภายในห้าง
ไปฟังเสียงบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคลิปนี้นะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค คนหนึ่งเขาโพสต์คลิปมา
ก็จะเป็นเหตุการณ์ตอนที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ปะทะคารมกับพนักงานด่ากราดลูกค้าที่มาใช้บริการ
ห้างสรรพสินค้าย่านวัชรพลช่วงเย็นของวันที่สิบเมษายน
ที่ผ่านมาเมื่อวานน่ะนะคะผู้โพสต์บอกว่า
สาวใหญ่นำหมาเข้าห้างถูกรอปภห้างกันไม่ให้เข้า
ฉุนอารมณ์เดือดด่ากราดไม่เว้นหน้า
เผยท่าแท้ตัวตนออกมาแม้มีคนทัดทานก็ไม่ฟัง
เนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้ก็จะเห็นว่าหญิงคนนี้เนี่ย
โอ้โหต่อว่าพนักงานเลยไม่พอใจที่เธอถูกเคลื่อนย้ายสุนัข
ซึ่งอยู่ในรถเข็นออกมาด้านนอกตัวห้าง

เพราะป้ายมันก็เขียนติดอยู่แล้วว่าห้ามนำสุนัขเข้าห้าง
ก็เลยมารวมตัวกันต่อว่าหญิงคนนี้เหมือนกัน
กลายเป็นการปะทะคารมกันไปกันมาอีกแล้วค่ะ
มีรายงานบอกว่าทางห้างที่เกิดเหตุยืนยันนะคะว่าห้างก็มีนโยบายห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเข้าไปอยู่แล้ว
มีป้ายตรงประตูทางเข้าชัดเจนเพื่อรักษาความสะอาด
และจะได้ไม่สร้างความรบกวนให้กับลูกค้าคนอื่น
เหตุการณ์นี้จะส่งเรื่องแจ้งไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับทราบแล้วก็ตรวจสอบที่สาขาโดยเร็วนะคะ

อากาศร้อนก็อย่า ใจร้อนขนาดนี้คือปกติแต่ละห้าง

ห้างยังใจดีนะอนุโลมใส่เหมือนรถเข็นเด็กแล้วก็ปิดซิปให้เรียบร้อย
แต่นี่มาเป็นตัวขนาดนี้เขาไม่ปรับก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะ